ผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานในพิธีสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเป็นบทสวดที่แต่งขึ้นใหม่

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
เป็นประธานในพิธีสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา เจ็ด รอบ
ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวรวิหาร
วาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ซึ่งมหาเถระสมาคมโดยพระพรมดิหลกวัดสามพระยา
ได้แต่งชั้นเฉลิมพระเกียรติสองวาระขึ้นมาใหม่ มีสมเด็จ
ผู้ตรวจแก้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ใช้สวดหลังทำวัดเย็นตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มวันนี้เป็นวันแรก ได้แก่บทสัตตติวัสสรัชการวรธานคาถา
เป็นบทถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งกล่าวถึงพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม
ช่วยเหลือคนไทยให้พ้นทุกข์และภัยพิบัติทั้งหลาย
จึงเป็นที่รักของประสบกรณิกร
และบทปรมราชินีนาถาพิถุติปสิทธิวรธานคาถา
เป็นบทถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ในบทสวดกล่าวถึงพระผู้ทรงธรรมนุบำรุงพระบวรพระพุทธศาสนา
ผู้พระราชทานกำเนิดกิจการศิลปาชีพ
สถิตในพระราชสถานะแม่ของแผ่นดิน

มีทหารข้าราชการและประชาชน
มาร่วมสวดมนต์ถวายพระพรอย่างพร้อมเพียงกัน
บริเวณโดยรอบพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารจำนวนมาก